คุณผู้ชมคะเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะมันมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้น
มีน้องผู้หญิงวัยสิบห้าปีนะคะบอกคุณยายบอกคุณยาย
ขอเงินหน่อยจะออกไปทำรายงานกับเพื่อน
ก็มีเพื่อนมารับนะคะเป็นผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนหนึ่ง

ยายโทรตามเท่าไหร่ก็ไม่รับโทรศัพท์
มีช่วงดึกหน่อยโทรหาน้องโทรหาแม่
เรียกสั้นว่าแม่แล้วสายถูกตัดไป

เจอร่างน้องเป็นศพอยู่ในน้ำแบบนี้นะคะ
น้องใส่เสื้อน้องใส่กระโปรงแต่น้องไม่ได้ใส่เสื้อชั้นใน
ทางบ้านทุกคนติดใจสาเหตุการเสียชีวิตหมดเลยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะคะ

บนถนนหมายเลขสองศูนย์สองสายชัยภูมิเขมราชนะคะ
นี่ค่ะซ้อนสามกันมานะคะน้องวัยสิบห้าปีที่เป็นผู้เสียชีวิตกับเพื่อนเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านมาซึ่งเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักมุ่งหน้าเข้าเส้นบัวใหญ่
ที่จะสามารถไปถึงบึงบัวใหญ่ได้
หลังจากนั้นก็มีคนไปพบศพน้องเนี่ย ลอยอยู่ในบึงบัวใหญ่อะค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงแล้วนะคะ
คุยกับคุณยายของน้องยายเล่าบอกหกโมงเย็นยี่สิบเจ็ดกันยายน
หลานที่เรียนอยู่มสามโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยมาขอเงินบอกจะซื้อของมาทำรายงานครู
ก็มีเพื่อนผู้หญิงผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มารับที่บ้าน
จนค่ำสองทุ่มยายก็โทรไลน์หาว่าเอ๊ะทำไมหลานไม่กลับ
ติดต่อไม่ได้เลยค่ะจนกลางดึกหลานสาวโทรหาแม่
พอแม่รับสายปุ๊บลูกสาวก็เรียกแม่ แล้วสายถูกตัดไปเลยและติดต่อไม่ได้อีก
ไลน์เอยเฟซบุ๊กเอยถูกบล็อกหมดเลยแล้วตอนเช้าก็เจอน้องเป็นศพ
และเช้าวันที่ยี่สิบแปดกันยายนที่เจอน้องเป็นศพอะ นั่นวันเกิดน้องนะคะ

มีคนผู้หญิงที่ซ้อนมาน่ะอีกหน่อยกระโดดลงแล้วมาขึ้นทั้งนา
แต่ไอ้ผู้ชายมันบอกผมอะเขาจะเป็นผู้ชายจริงแหละ
หมวกคลุมอะแต่เราไม่รู้ทีนี้ ร้านเองน่ะเห็นข้างหลัง
บวยรถกลับเลย กลับมาทางบัวใหญ่ บอกเออไอ้บางทีมันออกบ้าน
เดแต่ปนี้มันยังไม่มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะโทรหาแม่ว่า
นี่โทรไปมันก็พูดว่าแม่คำเดียวแล้วก็หายเลย
เออแม่ทำเดี๋ยวหาเด็ดมันอะ
ได้คุยกับแม่ของน้องค่ะวันนี้แม่เดินทางมารับศพลูกสาวนะคะ
แม่บอกแม่ติดใจติดใจสุดเลยสำหรับ
สาเหตุการตายของลูกแม่เพราะว่าลูกแม่ว่ายน้ำไม่เป็น

ที่ผ่านมาก็ชอบอยู่บ้านไม่ค่อยจะอยากออกไปไหนเท่าไหร่
วันเกิดเหตุลูกมาขออนุญาตออกไปกับเพื่อน

แม่อยากให้ตำรวจสืบสวนสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดของลูกแม่ให้ได้
เพราะแม่ไม่เชื่อว่าลูกแม่จะเสียชีวิตเอง

ก็มีญาติญาติเพื่อนเดินทางมาอาลัยกันเยอะนะคะ

ระหว่างจุดทูปนี่น้องเป็นลมไปเลยนะคะ
แม่ก็เป็นลมตามไปด้วยอีกคนนึงค่ะ
หน้าที่ของตำรวจคือการตามหาตัวเพื่อนใช่ไหมคะ
เพราะนั่นก็น่าจะเป็นสองคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องที่เสียชีวิตหรือเปล่า
ตำรวจก็ไปตามตัวเพื่อนทั้งสองคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดตามมานะคะ
ตามมาสอบสวนที่สพบัวใหญ่
ทั้งสองคนบอกเป็นคนฆ่าเพื่อนค่ะ
ทั้งสองคนยอมรับสารภาพว่า ฆ่าเพื่อนตัวเองนะคะ

เดี๋ยวต้องรอตำรวจสอบสวนอีกทีนึงว่าฆ่าเพื่อนทำไม
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวต้องรายงานให้คุณผู้ชมฟัง

ถ้าฆ่าเพื่อนคำว่าเพื่อนแปลว่าอายุสิบห้าเหมือนกันนะคะ